สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ ตั๊กแถลงไม่ต้องแอปแล้วรุ่นนี้โลกสองใบเธอไม่มีอยู่แล้ว
เข้ารายการก่อนข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ วงการบันเทิงอะเนาะ โอ้โห วันนี้
นี่เธอแต่งตัวคอนเซ็ปต์อะไรเนี่ย โลกสองใบ อะดูค่ะโลกสองใบ ไม่สรุปแล้ววันนี้คือเขาก็ออกมาแล้วนี่
อาบีก็ออกมาขอโทษเรียบร้อย แล้ว ใช่คุณ แม่อาจจะแม่คุณแม่เลือกก่อนถ้าเกิดมีโลกสองใบคุณแม่อยู่โลกไหน
ไม่รู้ว่าผัวก็ไม่เคยมีก็ไม่เคยมีใครอยู่แล้ว คุณแม่ผัดไทยอยู่โลกไหนคะ อะโลกสวย
คือวันนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงต้องพูดเลยแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดประเด็นร้อนแรงเนี่ย
เมื่อวานนี้เขาก็มีการตั้งกรุ๊ปกันเอิญฉันประชุมเสร็จตีหนึ่งไม่ได้เข้าไปกับเขานะครับ
ก็มีอีนี่มันแซ่บชื่อห้องนะอีนี่มันแซ่บโลกสองใบในแอป Clubhouse เมื่อวานนี้ Clubhouse เนี่ยนะครับ
โดยมีพิธีกรชื่อดัง นะวันนี้อยู่โรงพยาบาลเอ็กซเรย์นิ้วอยู่นะฮะ
หนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย นะ ที่เขาเขี่ยเธอเมื่อวานไง
รวมไปถึงทนายนิด้าเนี่ยกรุ๊ปเนี้ยหนิงปณิตารู้สึกมีหนิงปณิตาสารแหน่อยู่ด้วย
รู้สึกมีอันหนึ่งอะนะ ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับดราม่าของจักรจันทร์อคัมศิริเนี่ยแหละนะฮะ วันนี้เขาก็สัมภาษณ์

เป็นคนไฟ่กับคุณบุ๋มอืม
แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าเป็นคนรู้เรื่องในอดีตเมื่ออารมณ์แบบเมื่อสิบปีที่แล้วเขาก็รู้
เกี่ยวกับคุณอาบีเกี่ยวกับคุณจักรจันทร์นั่นแหละ อืม
ปรากฏว่าคุณปุ๊กเนี่ยบอกว่าเขาออกมาปกป้องจักรจันทร์ฮะเพราะอะไรเพราะบอกว่าจากที่เคยเจอกันเนี่ย
พบว่าจักรจันทร์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาไอ้จันเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศล
อันนี้พูดจริง คือไอ้จันอะ ถ้าสมมติจะใครรู้จักมันจริงๆอะ ก็จริงก็จริง
คือมันจะเป็นเด็กเออที่ซ้ำไปบ้าๆบอๆอะ ไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่มีพิษไม่มีภัย คือไม่มีพิษ ไม่มีพิษมีภัย
เรื่องแบบสัตว์เลี้ยงนี่คือเขาอุปถัมภ์ ตลอดนะเลี้ยง แมว เยอะ มาก เยอะมากจริงๆที่บ้านเขาอะ จริง ใช่ แมว เม ยาดารารักหมาแมวไง คือเขาบอกว่า จันจริง ๆ แล้ว ในฐานะที่รู้จักก็ถือว่าสนิทไหมก็สนิทอะสนิทกับจันอะก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะมาเจออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ซึ่งหนุ่มมั่นใจว่าตาลไม่มีตัวตนนั่นคือคุณหนุ่มกรรชัยเขามั่นใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าคุณตาลเนี่ยไม่มีตัวตน โดยประเมิน ค่ะ
เครือของจักรจันทร์แล้วมันทำให้ผมแบบ ผมไปไม่เป็นเลยอะ แล้วกลายเป็นว่าเสียงร้องไห้ของน้องอะมันติดหูผมจนถึงเช้า จนเรารู้สึกแบบแย่ แย่กับ การนำเสนอข่าวของเราที่มันทำให้ น้องเสียใจมากขนาดนี้ แต่เราก็มานั่ง

เกือบยี่สิบปี มันไม่นึกหรอกว่าใครคนหนึ่งมันจะทำเรา มันจะ ที่เขาเรียกกันแกล้งอะนะ มันจะทำกันขนาดเนี้ยส่งข้อความมาแบบ เยอะมากแต่บุ๋มอยากจะบอกว่าถ้าไปย้อนดูดีๆวันจันทร์เราพูดถึงกรณีน้องก็จริง แต่ บุ๋มบอกแล้วนะว่าไม่ให้โพสต์เขียนชื่อน้อง เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ความจริงอะไรเลย วัน

การพูดถึงไอ้คดีจักรจันทร์โลกสองใบโลกสามใบซึ่งคุณหนุ่มก็ยืนยันในข่าวใส่ไข่นี่แหละว่าเอาจริงๆแล้วคนที่ชื่อตาลไม่มีตัวตนหรอกแต่
ปรากฏว่าเหมือนบุ๋มปนัดดาบอกเฮ้ยฉันก็มีข้อมูลนะข้อมูลที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ด้วยว่า

นะก็ปรากฏว่า จนตอนนี้คือไม่มี

ริงไม่มีนะครับซึ่งวันนี้คุณบุ๋มเขาออกมาพูดว่าไม่มีตัวตนเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีสองสเต็ปอย่างเงี้ย
สเต็ปแรกก็บอกเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ซึ่งวันนี้คุณหนุ่มกัญชัยเขาเอามาออกรายการของเขาแล้วโหนกระแส
ว่าเอานักร้องลูกทุ่งคนนั้นมารู้สึกยังไงที่เอามีภาพ

สเต็ปที่สองไปเอานางแบบขายครีมมาอีกบอกว่าเป็นตาน
มันก็เลยเป็นเรื่องไปแล้วว่าเฮ้ยมันโป๊ะแตกแน่นอน

มีบุ๋มปนัดดามีหนุ่มกัญชัยทนายนิด้า
พูดเกี่ยวกับเรื่องดราม่าจักรจันทร์

เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักไอ้จันดี
พบกับจักรจันทร์จริงแต่ตัวเองก็รู้จักกับจักรจันทร์ว่า
เป็นเด็กที่แบบว่าเข้าวัดเข้าวัดมีจิตใจธรรมโมมีเมตตา

ก็คือเอาง่ายว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีคนปั่นอยู่ด้านหลัง
ส่งภาพคือเอาง่ายเหมือนสร้างละครอะเม

คือสร้างสร้างแชทลับสร้างตัวละครชื่อตาน
ซ่านว่าโอ้โหเนื่องจากโอเคล่ะคนที่แต่งงานกับจักรจันท

คุณเคจะแต่งงานปุ๊บเขาเคยแต่งงานมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว

ลาหมดแล้วก็ไปขุดแบบว่าเฮ้ยคุณเคเนี่ย
มีโลกสองใบมีแฟนชื่อตรงชื่อตานตานเป็นแอร์โฮสส่งโฮสเตสนะฮะ
แล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาด้วยความรัก

ถึงขนาดว่าไปเอาเกรสการเก้า
กับอะไรนะชื่ออะไรนะนกอุศนี
ด้วยความที่นกอูซานีเกสการเก้าก็เป็นห่วงเพื่อน
ขับรถตู้ไปดึงตัวจักรจันทร์ขึ้นรถเลยค่ะ
เปิดคลิปให้ฟังปรากฏว่าคลิปโป๊ะแตกอีกน้อง
โป๊ะแตกว่าอ๋อไอ้คนที่ไปอัดคลิปอะ
ก็คือเป็นเสียงแฟนคลับอืมก็ไปโป๊ะแตกบนรถ
โป๊ะไปหมด แต่ก็ทำให้เห็นว่าเพื่อนสองคนอะ
มันเป็นห่วงเพื่อนเนื่องจากเพื่อนสองคน
เชื่อผู้จัดการ ผู้จัดการก็ส่งคลิปส่งอะไร อ่า
แม้กระทั่งดาราด้วยกันแม่เกสการก้าวแม่นกอุศนี
ก็ยังหลงเชื่อเลย แล้วนกโดนทัวร์ลง โอ้เยอะเลย แต่เอาจริง
อย่าไปลงไปเลยเพราะว่าเอาจริงนะ
ถ้าวันหนึ่งเป็นเธอโดนอย่างนี้มีคนมาปั่นฉัน
ฉันก็ต้องดึงเธอขึ้นรถตู้ไอ้เมย์มาคุยกันสิ
แม่แต่สติล่ะสติล่ะสติอยู่ตรงไหนคุณแม่
ไม่แต่พวกเขาตอนเธอต้องยอมรับ

คุณแม่บางทีช่วงนี้คุณแม่อาจารย์ลักษณ์เตือนมานะ
คุณแม่โดนระวังเรื่องสื่อนะหนูก็เตือนคุณแม่

ถูกแต่อันนี้คือเพื่อนก็แบบว่าเหมือนเตือนแล้ว
อนนึกออกป่ะเพราะว่าเอาจริง
คนเราเมื่อก่อนถ่ายละครมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่เดือนสองเดือนเหมือนอย่างนี้

นางอยู่กันเป็นปีนะแล้วยิ่งละครช่องเจ็ดอะคิดดูเอาเองแล้วกันนางอยู่เป็นปีนะ
เพราะฉะนั้นก็จะผูกพันกันแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร
แต่รู้แต่ว่าพวกนางอะไปดึงจักรจันทร์เฮ้ยขึ้นรถตอนนั้นจักรจันทร์เดินอยู่กับแฟนด้วย
จักรจันทร์ก็เลยเอาแฟนมานั่งฟังคลิปด้วย เอาแฟนมานั่งฟังคลิปด้วยนะ
ปรากฏว่าโป๊ะแตก โป๊ะแตกยังไงโป๊ะแตกว่าอ๋อคลิปนั้นคือมีการสร้างขึ้นมาหมดเลย
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ปรากฏบุ๋มปนัดดาก็น่าจะได้คลิปมาอย่างนั้นนั่นแหละถูกต้องไหม
หนุ่มกัญชัยนี่อู้ฉันเห็นไปสืบไปสืบสืบสืบสืบสืบสืบสืบนางสืบสู้ตาย
เช็คจนสุดของพี่หนุ่มอะ เออหนุ่มเขาเป็นแบบนี้
แต่ตัวฉันเองอะฉันว่ามันแค่เหมือนบทละครบทเดิมแต่แค่เปลี่ยนดาราค่ะ

เหลืออีกคนนึงยังไม่มีใครพูดถึง

ถ้าคุณแม่โดนขึ้นลงขึ้นศาลหนูต้องรับรู้นะคุณแม่

เนี่ยอะ

ถึงว่าเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้

ทำมาแล้วเมื่อ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาเป็นแฟนกับคนคนนี้อยู่เมื่อก่อน แต่คนนี้หนูไม่เคยเจอแต่
เขาเป็นแฟนคนนี้นะ ลุกอีกแล้ว ก็ต้องลุกอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แองจี้นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ต้องมายุ่ง

คุณแม่กระจก

ไม่ใช่ฉันไม่รู้แล้วคนนี้อยู่ดีอะ
ก็เลิกไม่มองหน้ากันจนถึงทุกวันนี้
บางที
บางทีรักเข้าใจได้แต่รักอาจจะต้องมีแบบขอบเขตบ้างเนาะ
เอาแล้วคนนี้ อะ คนที่พี่ เป็นคนพูดอะเอาอีกคนหนึ่งคุณแม่ ตัว แม่ ตัวแม่ของ วงการน่ะ
เอาเหรอ โอ้ย เออ ก็คือตอนนี้อะที่ที่สื่อพูดถึงเนี่ยมีสองคนถูกไหมคะ
ถูกยังขาดอีกสองคนที่จะเป็นถึงจะครบ
มันเอาจริงป่ะฉันไม่ชอบมันผ่านมาหลายสิบปีแล้วอะ
คุณแม่เมื่อก่อนเนี่ยหนูตามสัมภาษณ์เนี่ย
เอาตรงนะมันก็มีการแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ทั้งผู้จัดการทั้งตัว ดาราน่ะก็มี การ อันตรงๆก็รู้รู้เหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ มันเสีย หาย อะ
บางทีบางวันอาจส่งข่าวมาให้พวกหนูนะให้มาสัมภาษณ์เรื่องนี้
มันก็เหมือนที่พอลล่าพูดเอ้างงมีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
วันนี้พอลล่าออกมาพูดอะไรยังเขามีการเข้าไปบทสัมภาษณ์เดิม
เองโดนหลอกนั่นแหละแถมว่านักข่าวหลายคนก็โดนเช่นกัน
ซึ่งไม่รู้ว่าใครจริงหรือไม่จริงนะคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็คืออย่างที่แองจี้บอกว่าเขาอยู่เมืองนอกเมืองนา
เขาก็หวังดีเขาบอกเขารู้จักกับยายจันดีเนี่ยคุณปุ๊กเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ถ้าไม่รู้จริงไหมก็ไม่ควรนำเสนอคุณปุ๊กย้ำอีกว่าซีจะหยุดอย่างเดียวไม่ได้
แต่ต้องขอโทษด้วยเพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้จักรจันทร์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่
ซึ่งหนุ่มก็เห็นด้วยกับคุณปุ๊กก็คือหนุ่มกัญชัยก็เห็นด้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลการใช้โทรศัพท์แล้วก็เอามาโพสต์โชว์
จากนั้นคุณหนุ่มก็ได้ต่อสายหาจักรจันทร์ ซึ่งจักรจันทร์ก็พูดเสียงเครือเลยว่า
ฉันเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะแต่งงานนะครับกำลังจะมีความสุขค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาแล้วนะ
แต่วันนี้เรื่องนี้กลับไปอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชีวิตจันทร์
อย่างน้อยก็ทำให้คนเนี่ยก็ควรจะออกมาขอโทษบ้าง
ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ไปไล่ขุดเรื่องราวเก่านะครับ
เอ่อออกมาแฉอีกอะก็คือ ทุกวันนี้
อย่างที่บอกเมื่อวานคุณบอยทะกลเกียจเขาสอนใช้คำหนึ่งมด

ถึงเวลาเรากล้าแฉเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องแฉคุณกลับได้นะ
เอ้าแม่เป็นคนดีแม่กลัวอะไรล่ะ
ก็ใช่ไงเพราะเขาพูดว่าทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
คือเราแฉปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็ต้องแฉเรากลับได้

อีบ้ามูก็คงไม่ได้
จะมีเรื่องอะไรเพราะว่าเรื่องที่คุณแม่จะน่ากลัวคือเรื่องผู้ชาย

ไม่ว่าคุณย่ายายหยวนต่างคุณพ่อคุณแม่กระตันยู

ไม่มีเรื่องผู้ชายคุณแม่กลัวอะไรเพราะคุณแม่เอาไปพูดในมาดามฟินหมดแล้ว

โดยเปิดใจว่าเคยมีอดีตผู้จัดการส่วนตัวคนหนึ่ง

เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความจริงเลย
รู้สึกอึดอัดจึงขอไม่ร่วมงานต่อเขาชอบทำตัวเหมือนแฟน
อันนี้คือเขาก็มีการไปขุดแบบว่าบทสัมภาษณ์เก่าของพอลล่าขึ้นมาอะไรอย่างนี้
โกหกทุกเรื่องกีดกันไม่ให้เธอได้เจอกับคนที่รู้ประวัติเขา
ในขณะเดียวกันวันนี้ทางฝั่งของโลกทวิตเตอร์ก็ได้ร้อนระอุไม่แพ้กันครับ
มีการขุดวิรกรรมของอดีตผู้จัดการเมื่อครั้งเคยเป็นผู้จัดการของพลอยเชอร์มาน ค่ะ
พลอยเชอร์มานเนี่ยโดยอ้างว่าพลอยก็เคยไล่ผู้จัดการคนนี้ออกเหมือนกัน
เพราะอยู่ด้วยแล้วประสาทเสียผู้จัดการคนนี้เป็นผู้จัดการให้พอลล่าด้วย
บอลล่าก็ทนพฤติกรรมไม่ไหวเหมือนกันก็เลยออกนะกรรมก็เลยมาตกที่จักรจันทร์
แต่เขาอยู่กับพี่จันมาสิบห้าปีแล้วนานมาก ถ้าเป็นเรื่องจริง เขาอยู่บ้านเดียวกันเมื่อวานนี้เขาก็ส่ง
ให้ให้ให้ให้พวกดาราที่เขาสนิทน่ะนึกออกป่ะเขาก็ส่งมาอย่างนี้เขาก็
คือหมายถึงพยายามจะบอกจะอธิบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หลายคนก็อาจจะบอกว่าเขาบอกอาบอกได้แค่มันไม่ใช่แบบนั้น
อาจะเขียนเรื่องราวทั้งหมดทิ้งไว้ ว่าอาทำอะไรไปบ้าง อ๋อ
วันหนึ่งอาอาจไม่ได้อยู่แล้วเมื่อความจริงเปิดเผย
แต่อานะแต่จะอาจจะมีคนได้อ่านข้อความข้อความจริงแล้วก็รู้ความจริงบ้างว่า
อาทำหรือไม่ได้ทำอะไรเขาบอกอุ้ยเหมือนการสั่งเสียหรือเปล่า
เพื่อนรถเมย์ก็ส่งมาบอกว่าเอ๊ะเขาเขียนอย่างนี้ยังไงกัน
เย็นก็ออกมาขอโทษอะ ออกมาขอโทษ
ดู ดูข้อความที่คุณอาบีขึ้นหน่อย ล่าสุดอะนี่ อันนี้ไง
นี่นะครับก็ขึ้นมาขอโทษอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์
เขาได้โพสต์ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าอาบีต้องขอโทษจักรจันทร์อคัมซิริแล้วก็เควัฒนา
สำหรับทุกเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้จักรจันทร์และก็เคเดือดร้อน
ไม่สบายใจได้รับผลกระทบอย่างมากจากการกระทำของอา

ขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้ช่วงเวลาสำคัญของทั้งคู่
กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายยืนยันว่าไม่เคยคิดทำลายน้อง
ทำไปเพราะเป็นห่วงมากเกินไป
จนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขอโทษจากใจจริง
ขอโทษอ้ำนันทิยาที่ความเข้าใจผิดและคาดเคลื่อนของอา
เขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนเอารูปของอ้ำนันทิยานักร้องลูกทุ่งเป็นคนใส่

นะฮะเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดของอานะฮะ
ก่อให้เกิดความเสียหายทุกครั้งแล้วก็เป็นความเสียหายต่อคุณอ้ำ
ต้องขอโทษครอบครัวคุณอ้ำ และทางค่ายเพลงของคุณอ้ำเป็นอย่างมาก
ขอโทษนกอุศนี เพื่อนแท้เพื่อนที่จริงใจที่สุดคนหนึ่งของจันทร์
ที่เชื่อในข้อมูลและเป็นห่วงเพื่อนมาก
ยอมเอาตัวเข้าแลกกับกระแสสังคม
ขอโทษวงการบันเทิงสำหรับทุกเรื่องที่วุ่นวายที่เกิดขึ้น
สุดท้ายบีพร้อมน้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
จากทุกคนที่เคยได้รับผลกระทบและความเสียหายจากเรื่องนี้
ขอโทษอีกครั้งจากใจแล้วก็มีขอโทษทุกคน

ถามในฐานะคนดูข่าวทุกวันแล้วรับผิดชอบยังไงคุณแม่

เอาเรื่องนี้มันจะไปได้ในหมวดหมู่ไหนเนาะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการฟ้องทางแพ่งเนาะ
เสื่อมเสียอย่างเงี้ยเหรอแต่จันใจดีนะมดเนาะอาจจะ ใช่คือเขาคนใจเย็นมากนะที่
แต่สุดท้ายมันไม่ไหวคุณแม่นึกออกป่ะคือหนูติดต่อเขาตั้งแต่นอกแต่นู้นแล้วนะ
ตั้งแต่ผ่านผู้จัดการคนนี้เพื่อเขาเชิญเขามาออกรายการรายการหนึ่งตอนสัมภาษณ์อะ อืม
ก็ตอนนั้นเขาก็ยังดูแลกันอยู่ซึ่งตอนนั้นก็ คนอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปี
แต่จริงเรื่องแต่งงานเขาก็มีการเลื่อนมาต้องหลายรอบ สี่รอบ
มาถึงวันนี้ได้เขาก็พยายามมาหลายทีแล้วอะ แต่แต่แต่ถามว่ามันก็ไม่เหนือความคาดหมายว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะ
เพราะว่ามันก็ เราก็รู้กันอยู่แล้วหมายถึงพวกเราอ่านข่าวคือฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ตกใจตื่นตื่นเต้นเลยเพราะมันก็รู้อยู่แล้ว
อักษรย่อออกมาผู้หญิงโลกสองใบเดี๋ยวเดี๋ยวเจอข่าวเงิบแน่นอนผู้ชายมีเมียแล้วเดี๋ยวต้องล้มงานแต่ง
แต่ผู้หญิงก็ยังแบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรยังเดินหน้าต่อไปเพราะแบบถอยหลังไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
จนวันนี้มันคนมันขุดแหละที่จริงก็มีอีกตั้งหลายเนอะ ดีนะพี่เมย์แต่งงานไปก่อนเนาะ
ผู้จัดการเราน่ารัก โพลิพลัสน่ารักเรามีผู้จัดการที่ดี

ไม่รู้ว่าฉันยังไงนะแต่ฉันสงสัยนก
คือสมมุติถ้าหนูว่าเป็นพี่สมมุติพี่เป็นผู้จัดการนะ
แล้วพี่พูดอะไรหนูก็ต้องเชื่อในสิ่งที่พี่พูดไง
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนมีเพื่อนสนิทกันแค่ไหนอะไรยังไง
ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจริงนกรู้ข่าวว่าเฮ้ยผู้ชายกำลังแบบมี
เธอคิดดูถ้าไม่ถ้าไอ้นกไม่เชื่อถ้าคนทั้งประเทศจะเชื่อกันได้ไง
คนเกสการก้าวก็ยังเชื่อเลย
เขาบอกห้าสิบห้าสิบอะมันจะแบบมันก็ไม่
ตอนแรกคนก็เชื่อหมดถูกไหมคนก็ให้ขุดมาสินั่นนี่
ขนาดมีคนมากระซิบ สมมุติมีคนมากระซิบว่าเห็นแฟนเราอยู่ตรงนั้นกับคนนี้
เรายังพุ่งไปเลยอะใช่ไม่ใช่ ยังไม่รู้ใช่หรือเปล่า

เอาตรงแต่ในเมื่อถ้าเกิดทำไปแล้วก็ต้องขอโทษแหละ จริง

แต่ก็คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขา
ก็คือเขาเขาสัมภาษณ์กันมาขนาดไหนเข้าใจป่ะ

อันนี้เขาผ่านโลกมาเยอะไงเขาเห็นเหตุมาเยอะ ไม่ก็เห็น แต่ผู้ชาย

ขอเงินสองสองผามสี่พันนี่เชื่อเชื่อจะง่ายมาก อ๋ออันนี้ไม่ได้เชื่อ

ตัวเขาเนาะ ใช่ไหมล่ะเราหวังเสียตัวเราก็ต้องเสียตังค์ ให้ทำไงอะ อันนี้สมยอม พวกดารา คุณแม่นั้นหรอ

ขอซื้อ ก็เราหวังเสียตัวเราต้องเสีย
อย่าให้รู้นะว่าได้กับแจ๊คแฟนฉัน
เห็นเข้าบ้านกันจังเลยนะ อยู่กัน อยู่กันเต็มมีอีกเยอะ

ทำไม ทำไมเทกันหมดแล้วไม่มีใครวัคซีนเลยเหรอ เออเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ มีเหตุ ไง
ทรีหัวม้าหอม ถ้าฉันใช้ช็อปคันที่แล้วในแบบสองคนจะมาหาใช่ไหมแองจี้

แม่อาจจะได้เยอะกว่าสองคนหรือเปล่า
มดดำหิวเหรอลูกเหรอ
ตัดเข้าโฆษณาก่อนจะเข้ามารายการทุกครั้ง
ถ้ามีหนุ่มต้องมีแบบแซะนิดนึงทุกรอบ

อ้าววันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ที่จริงวันนี้นายกจะต้องนำคณะคอรมอไปฉีดวัคซีน
เพราะตอนแรกคุณอนุทินฉีดไปแล้วนะฮะหมอตีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขฉีดไปก่อนแล้ว
ซึ่งเขาก็เตรียมไว้ให้นายกประยุทธ์อยู่แล้วซึ่งวันนี้เราจะเห็นภาพที่เขามีชาออกมาว่า
เป็นเป็นภาพของนายกเนี่ยนะฮะ เป็นภาพวัคซีนของนายกแล้วก็คณะคอรมอลเนี่ย
กำหนดเนี่ยเก้าโมงก็ต้องฉีดกันแล้วปรากฏว่าเลื่อนออกไปฮะ
คือทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็มีการเปิดเผยสาเหตุนะคะ
เนื่องจากว่า คือทางฝั่งประเทศเดนมาร์กกับออสเตรียเนี่ยเขาพบอาการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมีการแข็งตัวของลิ่มเลือดในเส้นเลือดดำ Right.
เพื่อตรวจสอบก่อนว่าทำให้ทางกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็เลยต้องนำมาพิจารณา
เพราะว่าการฉีดวัคซีนให้คนจำนวนมากนั้นมีโอกาสเกิดโรคหรือว่าผลข้างเคียงได้
อันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกแบบนี้นะคะเมื่อเกิดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการชะลอไปก่อน
เป็นอาการที่พบในคนแอฟริกาแล้วก็คนยุโรปมากกว่าคนเอเชียถึงสามเท่า
ซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าพันธุกรรม
แต่ละประเทศเขาก็จะมีพันธุกรรมที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันทางด้านคุณ
นุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
โดยระบุบอกว่าความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อน
เป็นไปตามการวินิจฉัยของคณะแพทย์
เนื่องจากว่ามีรายงานผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับการฉีดวัคซีนมาก่อน
เพื่อรอผลการสอบสวนแล้วก็มีการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลนี้เพิ่งได้รับรายงานเมื่อค่ำวานนี้
แล้วคณะแพทย์ก็ได้พิจารณากันอย่างจริงจัง
ตามข้อมูลที่ได้รับจากต่างประเทศ

เพื่อที่จะรอผลการสอบสวนอาการข้างเคียงอย่างละเอียดก่อนค่ะ
ทั้งนี้ทางคณะแพทย์ก็ยืนยันบอกว่า
และได้รับมาตรฐานจากองค์การอนามัยโลก
ซึ่งเขามีการฉีดไปแล้วมากกว่า สามสิบ ล้านโดส
แล้วก็มีการสั่งซื้อมากกว่า สามพัน ล้านโดสนะคะ
ซึ่งคณะแพทย์จึงยึดหลักความปลอดภัยของประชาชน

เขาบอกว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชีย

ในขณะที่แบบว่าหลายประเทศเองนะ
รวมทั้งแคนาดาออสเตรเลีย
ฟิลิปปินส์แล้วก็เกาหลีใต้

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้พี่ศึกษาข้อมูลไอ้วัคซีนตัวนี้
ของเราเนี่ยนะฮะเราไปฟังเสียงนายกก่อนดีกว่า
ทุกวันนี้ผมกลัวอะไรต้องกลัวอะไรเหรอนะ แต่ว่าอย่างที่ท่านรองประวิตรออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยท่านนายกกังวลใจไหมคะ
ท่านพูดไป ผมไม่รู้จะตอบอะไรหรือพูดไป
อะไร

ปรากฏวันนี้นี่นักข่าวไปปั่นที่เขาของขึ้นอีกแล้วนึกออกไหม
ก็ไปปั่นว่าเนี่ยนายกประเด็นที่นายกมาฉีดสเปรย์
สเปรย์เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ยแกก็น้อยใจอีก
นะว่าไอ้ปมฉีดสเปรแอลกอฮอล์ใส่นักข่าวเนี่ยถูกสื่อนอกตีข่าวไปทั่วโลกเลย
ปรากฏนายกบอกว่านี่จะทบทวนพฤติกรรมหรือไม่
พลเอกประยุทธ์ย้อนถามแล้วใครล่ะเอาไปเผยแพร่
ผมเล่นกับท่านเพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะไม่ล้อเล่นกันอีกแล้วจบ
มีไหมฮะรู้สึกไม่มีนะ
เนี่ยเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยแล้วใครล่ะเอาไป ล้อเล่น
เผยแพร่ผมเล่นกับท่านผมก็เล่นกับ
ท่านนะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยจะไม่ล้อเล่นกับท่านอีกแล้วจบ
งอนวันนี้นายกมีงอนนะฮะนี่เขาบอกว่า

รอบแรกที่เราเข้ามาอันนั้นก็จะมาจากจีน
ใช่ไหมคะจริงบางทีก็ต้องรอดูว่ายังไง

มีหลายชาติเหมือนกันที่บางทีเขาได้รับผลกระทบ
จากเรื่องของแบบการฉีดไปแล้วมีแบบ

ชาติในยุโรปรวมถึงประเทศไทย

ว่าเขาจะได้ออกมาเร็วนี้ไหม

หลายยี่ห้อนะหลายยี่ห้อผัดไทยเหรอ

มาเล่าเรื่องคนไทยบ้างดีกว่าเนอะ
เขาบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมคะมีผู้โพสต์เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะระบุว่าคุณยายข้างบ้านแก
คุยกับใครนะว่าอย่างเงี้ยคือคุยคนเดียวคุยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นว่าเป็นเวรเลยนะคะเขาก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กมานะคะ
เขาก็บอกว่าเจ้าของคนที่โพสต์เนี่ยนะคะก็คือนางสาวกุสุมานะคะ
อายุสามสิบสามปีนะคะโพสต์คลิปเปิดเผยว่ายายข้างบ้านมายืนพูดคนเดียว
เขาคุยกับใครไม่รู้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ตลอดเลย
เมื่อไม่นานมาเนี้ยก็พูดเสียงดังนะแล้วก็บอกเลขสามตัว นะอือ อืม
แล้วเขาก็อะถามว่าเขาซื้อไหมเขาก็ซื้อไปเสี่ยงโชคปรากฏว่า
ถูกไหม ถูกค่ะถูกสามตัวตรงเลยนะคะแล้วก็ได้เงินมาส่วนหนึ่ง
ส่วนงวดนี้นะคะ เอาบ้านเอาเลขของบ้านเลขที่นะคะ
แปดสิบแปดทับสามเก้าไปเสี่ยงโชคอีก เออเนี่ยคุณยายคุยคนเดียวนะ
ทางด้านบ้านข้างเคียงนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่รู้จัก
แกเป็นคนนิสัยดีไม่มีอาการป่วยแต่ประการใดนั่นน่ะสิ แล้วแกคุยกับใคร
ส่วนที่ว่าเป็นโรคจิตหรือว่าเป็นโรคประสาทเนี่ยคงไม่ใช่นะ
ข้างบ้านบอกนะคะเพราะว่าพูดคุยกันรู้เรื่องส่วนเรื่องความเชื่อต่างเนี่ยนะคะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ไปหายาย ก็คือ เป็นแฟน กัน
ชื่อยายไม้เนี่ยนะคะขณะเดินไปมาบริเวณหน้าบ้านนะคะ
เพื่อสอบถามว่างวดนี้จะออกเลขอะไรยายไม้ตอบว่า เก้าห้า
อุ้ยเอ้ยแม่บอกเลขด้วย เนี่ย ฮะ หวยออกเลขอะไร หวยออกเลขอะไร ฮะ หวยล็อกเลย ล็อกไงอะ ล็อกเลขอะไรอะ
ไงแล้วว่า ล็อกเขาเขาล็อกกันไงก็ไม่ค่อยรู้ ฮะ เหรอไม่รู้เลขอะไร
คนแก่ป่ะบางทีมันบางทีเหมือนไฟฟ้าบางทีดีบางทีมัน
บางคนนั่งอยู่เฉยแล้วก็พูดไปเรื่อยก็มีนะ
คนอายุเยอะบางที

ครั้งที่แล้วก็คือคนเขาไปซื้อลอตเตอรี่เขาก็ถูกกันแหละ
รอบนี้ก็คือรอดู ไหนพูดถึงลอตเตอรี่ขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ
งจี้สำหรับแหมหวยครูปีชาก็จบไปแล้วอันนี้สิบสองล้านเนี่ย
ถ้าสมมุติเราจะดูเนี่ยสมมุติคุณไปซื้อหวยไปลอตเตอรี่ต้องใช้คำว่าลอตเตอรี่
แล้วยังไม่จ่ายเงิน จองใช่ไหมฮะ จองเขาเรียกจอง
แต่เขียนชื่อเอาไว้อะ แล้วอยู่ดีมันถูกรางวัลที่หนึ่ง ปรากฏว่าอ้าวเช็คไปใช่ไหม
อ้าวฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ว่ะ แต่ยังไม่ได้ไปจ่ายเงิน แต่ยังไม่ไปถึงตัวนะ
ลอตเตอรี่อะ สรุปแล้วมันจะต้องเป็นของใครอะ มันอยู่ที่เขาตกลงกันไหมอันเนี้ย
แต่เขียนชื่อแล้วยากอะบอกเอางี้เงินไม่พอเดี๋ยวกลับไปที่บ้านมาเอาเงินมาจ่ายอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินมันเหมือนมันเหมือนทำไม่ครบกระบวนการ นี่ไงก็มันไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
แต่เขียนสลักชื่อไปแล้วนะ ใช่แต่แล้วคนขายเอาไปขายคนอื่นด้วยใช่ไหม
ซึ่งเขาบอกว่าคนขายก็ถูกปุ๊บก็บอกโอ้ขายไปแล้ว นี่แต่เขาเขียนสลักชื่ออย่างนี้ อ่า
คือเอาง่ายป้าภัยเนี่ยนางรำรุ่นใหญ่เนี่ยถูกลอตเขาอ้างก่อนแล้วกัน
อ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านนะน้อง นี่สิบสองล้านบาท โอ้
แล้วก็มีการสลักชื่อหลังลอตเตอรี่เพราะแม่ค้ายืนการว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะ
จึงนำลอตเตอรี่ไปขายคนอื่นแล้วก่อนจะมีการท้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยป้า
วินาทีนี้ ไปสาบานกัน วินาทีเดียวตอนนี้ก็ทำได้แก่การสาบานถูกต้องไหม เออ
ล่าสุดป้าภัยนะฮะพร้อมกับนางสาวกันตทิพย์เนาศรีสอนเนี่ย
เข้าพบแล้วก็ให้ปากคำกับพลตำรวจตีนัชพลพลปาดพนักงานสอบสวนถึงเรื่องลอตเตอรี่สิบสองล้านเนี่ย
บอกคดีนี้ไม่มีความซับซ้อนเลย
ซึ่งตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานจากการสอบปากคำ

กลายเป็นว่าต้องอายัดก่อน
ต้องอายัดลอตเตอรี่ก่อนนะ
ใบใบละหกล้านสองใบสิบสองล้านว่ะนะครับให้
ตามที่นางไพมณีอ้างว่าหากมีใครนำไปขึ้นเงิน

เนี่ยและอีกทางหนึ่งก็ตรวจสอบนะฮะรายละเอียดหมายเลขนี้
กับกองสลากอีกด้วยคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
แนวทางการสอบสวนบางคนหลายคนเริ่มจับตามองแล้วเฮ้ย บางคนบอกอ้าวก็เขาสลักชื่อแล้วอีกคนก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยก็ต้องหา
เพื่ออะไรพิสูจน์ก่อเท็จจริงแล้วก็หามาให้เจอ
ในกรณีการตกลงซื้อลอตเตอรี่สำเร็จแล้วเนี่ย
แม้ว่าจะยังไม่จ่ายเงินกัน นะครับ อยากรู้ตรงนี้
และผู้ขายก็ขายให้ใครไม่ได้ด้วย
อันนี้คือข้อที่เขาพูดเพราะสลักชื่อไปแล้ว
เพราะถือว่าเป็นสินทรัพย์ของผู้ซื้อไปแล้ว

คือมันเหมือนเป็นการตกลงหรือว่าคนที่เป็นคนขายอะ
ยินยอมให้เขาแล้วไงว่าเขาสลักชื่อไปหรือเปล่า
มุติคนขายอ้างว่าอ้าวฉันไปขายต่อแล้ว
กลายเป็นว่าเขาจะหรือเก็บไว้กลายเป็นยักยอกทรัพย์นะคะ

การซื้อขายลอตเตอรี่กับนางไพมณียังไม่สำเร็จนะ
เพราะวันที่นางไพมณีมารำตอนนั้นนางไปรำ
นางไปรำไปรำที่พระธาตุนารายเจงเวง
เขาก็บอกว่านางไพมณีบอกว่าจองไว้
ไม่ได้บอกว่าซื้อหนังพวกนี้แต่เขาสลักชื่อ
ส่วนยื่นปากกาให้ยอมรับว่ายื่นให้จริง

มันเหมือนเป็นการยอมเขาแล้วว่า ล็อกอะอันนี้ อันนี้แพ้อยู่แล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่าเนี่ยคนขายบอกไงรู้
ยื่นยื่นปากกาน่ะยื่นให้จริงแต่ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่ายื่นให้ใคร
อันนี้มันไม่เมคเซนต์อยู่แล้วแล้ว

คนมันเยอะ คนมันเยอะ ก็เหมือนเหมือนซื้อของออนไลน์ไม่ไม่ เมื่อเรา ซี เอฟ ไปแล้วแองจี้ ซี เอฟ ก็คือแต่เราค่อยโอนเงินไงแต่คือเขาก็เป็นของเราไปแล้ว ไม่งั้นไม่ได้ไง แล้วทำไม

ทำไมเขาไม่เดินมาซื้อล่ะทำไมจึงบอกว่าจองไว้ก่อนอืม
แล้วสุดท้ายก็ไม่เอาปล่อยเวลาล่วงมาจนถึงวันที่สี่มีนาคม
นั่นน่ะสิ แบบเหมือนกรรมมันไม่ครบอะ
ใช่ไหมอ่าเหมือนแบบบอกเหมือนสมมุตินะไม่รู้เข้าใจถูกไหมนะ
ยังไงก็แล้วแต่เขาสลักชื่อไว้แล้ว
ไม่เหมือนพี่ผัดบอกว่าเดี๋ยวทำไข่เจียวให้กินตีไข่ทำพร้อมทุกอย่าง
พี่ไม่เปิดแก๊สอย่างเงี้ไข่เจียวก็ไม่เกิด แต่อันนี้ก็คือสลักชื่อ
เขาเขียนชื่อไว้ มันเหมือนกับยินยอมให้เขาสลักชื่อลงไป เพราะว่าพอมีชื่อลงในใบ
ยังไงก็ได้เจ้าของไปแล้วถูกเหรอเดี๋ยวดูดิว่าเจ้าหน้าที่จะว่ายังไง
ไม่แต่การสลักชื่อไว้แล้วยังไงเขาก็ได้ใช่จริง อ้าวถ้าอย่างนี้เป็น
สมมุติมีคนขโมยไปแล้วมาสลัก ไม่ใช่อันนี้เขาอันนี้เขาก็ยินยอมว่าเขาเป็นคนให้อะ
ยินยอมให้เขาเป็นคนสละ พระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์ เมืองทิพย์ แห่งเมือง
จะมีผัวแล้วหาผัวเมืองทิพย์ก่อนนะฮะ
ฉันจะเลิกปั้นดาราแล้วปั้นอะไรแปลกดีกว่าเธอ
พี่ก้องช่างทำผมเหรอคู่กับพี่ไป๊เนี่ยเหรอ
ก็แบบให้จะเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนึกออกไหมล่ะ มันกินกันเหรอ คน
ก็อีกคนนึงนะพี่ยุ้ยจิรนันนี่เขามีการสงสารถึงพระมหาเทวีเจ้าด้วย
มาส่งหาแม่หญิงลีสักนิดนึงว่าเป็นยังไง
สักครู่เดียวค่ะ เพราะว่า เคที่ดอครีมกันแดด
Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่
ต้องยอมรับฮะทั้งอาทิตย์วันนี้วันศุกร์แล้ว
ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะห้างแตก

เพลิงพระนางที่คุณนายอ้ำกับคุณนายยุ้ยจีรนันเล่นด้วยกันเนี่ยแหละ

หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปูริเย่

ล่าสุดทางเพจวีนครับ
จากแบบไม่กี่หมื่นตอนนี้ขึ้นเป็นหกเจ็ดแสนแล้วอะ
ได้เผยคลิปยุ้ยเจรนันมโนแจ่ม

เสคราเทวีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น
เจ้าจะมากรอบเกรดเอเยี่ยงนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องโทษ

อย่าจำผิดระหว่างเสขราเทวีหรือเจ้านางอนันทิพย์ล่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามผลงานของเราแล้วก็
เอามา ก๊อปปี้หรือว่าเอามา cover กันนะคะ

ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานนะคะ

นะแม่หญิงลีนางดีอกดีใจใหญ่เลยล่ะ

คลิปให้ เขาถ่ายให้กี่วันเนาะ

พศบอกว่าวันนั้นว่าถ้าเกิดให้คิวเยอะก็จะออกเยอะ
เออใช่วันนั้นที่สัมภาษณ์พี่พศอะ

แต่ว่าห้าหมื่นนั้นคุณพศให้ไปรักษาแม่
แม่เขาป่วยแต่เขาเป็นคนแบบว่ากระตันยูมากนะ
เขาทำอะไรเขาก็แบบว่าคือคุณแม่ป่วยอยู่ไงเขาก็สะอึก คุณแม่สะอึกสะอึก นั่นคนนี้ ไม่น่ากินขนมเลยอะ
ก็แอบไปกินขนม ช่วยเอาน้ำให้ทั้งสองคนนิดนึง เอาน้ำ น้ำไม่ได้ต้องตัดนั่นมียี่ห้อ ไปไปไป เออสองคนนี้ไม่ ไปดูไปดูไปส่องบ้านนิดนึงค่ะ ตลกอะแล้วก็คือภาพกันอยู่สองคนนะ ไม่ได้แอบกินกัน เห็นแล้วล่ะเห็นแล้วแล้วนาง
พยายามจะดำเนินรายการต่อ ไม่แล้วแอบขนมอยู่
อยู่ใต้สคริปต์นะระวังไว้อย่างนี้อืมเมื่อกี้นี้ เอางี้ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้พี่ๆสองคนทานน้ำนิดนึง
เราไปส่องบ้านฮยอนบินกันสักนิดนึงดีกว่าไหมคะ
มูลค่าก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเท่านั้นเองค่ะ หลังใหญ่โตอลังการมาก เท่าไหร่ มันจะถูบ้านกันยังไง

เรียกว่าเป็นขวัญใจของสาวน้อยสาวใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ
วันนี้ทีมงานก็เลยจะพามาเปิดบ้านของฮยอนบินกันซะโอ้โห
ที่เกาหลีเนอะ ใช่ ซึ่ง เจ้าตัวก็ได้เซ็นสัญญาซื้อเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพัน เหมือนตาก อากาศเลย
แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้ก็อยู่ในจังหวัดคยองกีห่างจากโซลประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็มีมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
เรียกว่าอลังการมากมาก
อืม อืมจะถูบ้านจะเก็บ ร้อยสิบเอ็ดล้าน เจอบ้านริมน้ำคุณมดดำเข้าไปห้าร้อยล้าน ร้อยสี่สิบ
โอ้ยตายสาธุ
ห้าร้อยล้านยังไม่เสร็จนะ ห้าร้อยล้านคือยังไม่เสร็จ

รวมที่รวมอะไรแล้วก็มีสิทธิ์นะคุณพี่มด
ไม่ถามก่อนแม่ไปอยู่ไหมเนี่ย แล้วใคร ไม่อยู่ ฮะให้พ่ออยู่ อ้าว แล้วให้ใครอะ อ๋อพ่ออยู่
อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นลมเป็นแรงชาวบ้านเข้าไปกรูช่วยทันที
เพราะบ้านเขาทุกคนเข้าได้
คุณฉันผ่านหน้าบ้านคุณตอนแรกฉันไม่รู้คนยังบอก
มาบ้านมดดำเหรอดูหลังนี้หลังนี้โอ้ที่ฉันรู้
ใครก็ชี้ชวนชี้ชวนให้ดู บอกหมด
นี่ไงนี่ไงบ้านมดดำ

มันชี้ช่องทางเดี๋ยวคนก็ไปผู้ชาย ไม่ลุงป้านะอาฉันดูแลดี
ไม่หรอกรถเมย์ว่านะคนในซอยก็รู้จักเขาก็รักเขาอยู่แล้วแหละ
งั้นก็ไม่ชี้ชวนให้ดูหรอกเขาก็คงรู้กันอยู่แล้ว
ลุงป้ามีลุงมีป้ามาอยู่ด้วย
คุณแม่ไม่ได้กลัวคนแบบในระแวกซอยนะ

บางทีมีคนมาแบบโอ้ขอไปบ้านมดดำ
เดี๋ยวจะไปยืนว่าพิคเนตอยู่หน้าบ้านเลยมอเตอร์ไซค์ก็ได้ไปด้วย

กลับมานิดนึงนะคะที่น้องพายุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ในวัยกำลังโตนะคะ
แล้วก็กำลังเรียนรู้สิ่งรอบกายสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุ
ลูกชายของคุณแม่ชมพู่อริยาแล้วก็คุณน็อตวิสรุตนะคะ
ล่าสุดนะเขาสนิทกันนะน้องหน่อยบุษกรเนี่ยนะ
ก็เลยเผยภาพสุดน่ารักนะคะเพราะว่าน้องพายุเนี่ย
เซลฟี่คู่กับลุงเคนน่ารักมากนะคะ
พร้อมระบุว่าผลงานของยุ ลุงลุงมาเซลฟี่กับยุ
ยุกล่าวนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยว่า
โดนหลาน อะไรเนี่ยโดนหลานตกทุกรอบคืออะไรโดนหลานตกทุกรอบลุงกล่าว

คือน่ารักทั้งลุงเคนน่ารักทั้งพายุอะ
ไหนไหนแองจี้น่ารักจังแองจี้
แฟนคลับคุณเยอะนะพี่จะบอกให้นะ

มีช่วงหนึ่งแองจี้เล่นไม่ใช่เหรอเคยเล่น แต่พอรู้

อยากเป็นเหมือนพี่อ้ำไงแต่ได้ละครปีละเรื่อง

จริงเขานั่งตรงนี้เขาคอนโทรพวกเรานะ

แล้วตอนนี้พอคุณแม่มดดำพี่หนุ่มถามหนูหนูก็ต้องบอก

โยนอย่างนี้ก็ไม่ได้แม่ก็จะเป็นการไม่ดี

หนูก็ต้องเนี่ยสไลด์กับน้องทีมงานอย่างนี้แทน
คนนั้นก็จะบอกต่อยกป้ายให้เราได้เห็น
เราจะได้ไม่ต้องหันไป คนถามบ่อยมากในโซเชียลว่า

มันสตรงสตูมันต้องการทำงานแบบนี้วิ่งไปวิ่งมา
แล้วจะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าไม่ได้เป็นการแบ่งชนชั้น

ใช่นี่ไม่ใช่วันหลังแองจี้ไปประกบนักแสดงฮอลลีวูดเปล่า

ไปประกบดาราฮอลลีวูดเพียบเลยนะตอนนี้นะ ฮะ

เออ มากันแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เรามีการพูดกันว่า
มีพี่เวียเนี่ยจะไป go inter จะไป go inter
วันนี้เรารู้แล้วนะคะว่าจะไปเล่นเรื่องอะไรที่ไหนยังไงนะคะ
ก็เตรียมเดินหน้าโกอินเตอร์สู่แวดวงหนังระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ
ด้วยการร่วมงานกับค่ายหนังระดับฮอลลีวูด
หลังมีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงไทยค่ะ
Lives นะคะภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ
จากเหตุการณ์ สิบสาม สมาชิกทีมหมูป่า
ประสบกับเหตุติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
โดยระบุบอกว่าวิโก้มอร์เทนเซนโคลินฟาเรลนะคะโจเอลเอ็ดเกอร์ตัน
ทอมแบทแมนพอลกรีสันแล้วก็เลวิสฟิตเจอรัล
ก็จะมาประทะบทบาทกับเวียสุกลวัฒน์
คุณตุ้ยธีรพัฒน์ด้วยคุณวิทยาปานศรีงาม
คุณสหจักรบุญธนกิจคุณเจมส์ธีรดล
ก็คุณนบพันธ์บุญใหญ่
โดยหนังหมูป่าติดถ้ำหลวงของสตูดิโอสิงโตเห่า
ก็ได้รอนฮาร์ดเบิร์ตมาเป็นผู้กำกับค่ะ
ซึ่งก็จะมีการยกกองถ่ายมาทำที่เมืองไทย

แล้วก็จะเริ่มถ่ายกันจริงที่ออสเตรเลีย

เรื่องราวของคนไทยของเราก็จะได้แบบว่า
เล่นเป็นอะไรเป็นหมูป่าเหรอ ยังไง หมูป่า เล่น

เราอยากเล่นเป็นคุณที่ให้ซักเสื้อผ้าฟรีอะ

จำได้ไหมที่เขามีร้านซักแห้งแล้วบอกว่า
เสื้อผ้าเลอะเอามาซักกับเขาฟรีเลยอะ

อาทิตย์นี้ไปไหนจำได้ไหม ไม่รู้อะ ก็ต่อด้วยจัดจ้านย่านวิภาใช่ไหม
ตามกระชาพาไปดูทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็น
นะฮะสี่ถึงห้าโมงแล้วก็จัดจ้านย่านวิพาก็ห้าโมงถึงหกโมงต่อ
ติดตามรายการใหม่ของไทยรัฐ
แน่นอนมีรายการใหม่มากมายเสาร์อาทิตย์ติดตามกัน
ไปก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ